นะครับมีต้องบอกว่าโจรใจบาปเลยนะครับเพราะว่าทำทีไปถวายน้ำปานะ
น้ำชาน้ำเขียวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้กับหลวงพ่อระดับเจ้าอาวาสวัดสามวัด
ค่ะ แล้ว ก็ใส่พวกยานอนหลับอะไรไว้ พอหลวงพ่อท่านฉันเข้าไปนะครับ อืม
ดื่มอะไรเข้าไปเนี่ยท่านก็หลับ แล้วก็เข้าไปในกุฏินะครับอย่างภาพเนี้ยนะ
ฉกเงินไปห้าหมื่นบาทแล้วหลบหนีไปกล้องวงจรปิดในวัดเนี่ยจับไว้ได้หมดนะครับ
คนร้ายสองคนผู้ชายผู้หญิงอาศัยช่วงปลอดคนทำทีเข้ามาตีสนิทเจ้าวาดวัดสามแห่งในจังหวัดพิจิตร
ถวายน้ำส้มกับน้ำชาเขียว แล้วก็เลือกถวายเฉพาะเจ้าวาดวัดเท่านั้นนะครับ
อาจจะเห็นว่าท่านอาจจะอายุเยอะ แล้วก็น่าจะมีปัจจงปัจจัยมีทรัพย์สินอะไรในกุฏิเยอะนะครับ
พอเจ้าวาดวัดท่านฉันเข้าไปท่านก็หลับหรือไม่ก็หมดสติแล้วก็เข้าไปรื้อค้นเอาทรัพย์สินมีค่าในกุฏิเจ้าวาดแล้วหลบหนีไป
นี่เป็นวงจรปิดหนึ่งในวัดที่จับภาพเอาไว้ได้ จ้าวาดวัดวังหินแรงนะครับท่านพระอธิการผู้ชงยานวุฒโธท่านบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาก่อนเพลเมื่อวานนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปีผมยาวรูปร่างท้วม สวมหน้ากากอนามัยปกปิดใบหน้ามากับผู้ชายอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีคนหนึ่งลักษณะผมรองทรงต่ำรูปร่างสันทัด สวมหน้ากากอนามัยปกปิดใบหน้าเช่นเดียวกันขี่จักรยานยนต์สีแดงมาไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียน ทำทีเข้ามา
บุญที่วัดจะมาขอถวายสังขทานนี่ฮะสองคนนี้ครับ ปกปิดใบหน้าหมดเลยนะเนี่ย แล้วคนร้ายมาถึงก็ออกอุบายให้ท่านเจ้าวาดฉันน้ำชาเขียว ค่ะ
เจ้าวาดวัด วังหินแรงเนี่ยนะที่พิจิตรเนี่ยท่านบอกว่า ท่านเนี่ยฉันแบบจิบจิบไปนิดเดียวเองนะ แล้วคนร้ายไม่ยอมไปไหนทำเหมือนกับจะอยู่รออาการ ไม่ถึงห้านาทีครับ อืม ค่ะ
เจ้าวาดท่านรู้สึกมึนลืมตาไม่ขึ้นทีแรกก็ไม่รู้เป็นอะไรก็เลยแบบอาตมาขอเข้าไปพักในกุฏิก็แล้วกันปิดประตูล็อกกุฏิด้วยนะท่านบอกตอนประมาณ๑๑นาฬิกานะครับเมื่อวานนี้แล้วก็แบบเหมือนกับหลับสลบไปเลยมารู้สึกตัวอีกทีนึงพบว่าประตูกุฏิถูกงัดนะแล้วก็มีพวกพระเครื่องนะครับรวมทั้งอ
ษณะกระเป๋าคาดเอวอะไรพวกนี้นะครับ ที่อยู่บนหัวเตียงก็หายไปด้วยนะครับในอังสะมีเงินอยู่ห้าหมื่นบาท นี่ฮะท่านเจ้าวาดก็เลยไปแจ้งตำรวจ
ชาเขียวก็ให้กินให้กินไปก็ไม่รู้สึกตัวหลับ สองคนสองคนผู้หญิงผู้ชาย ประมาณสามสิบสี่สิบ อายุประมาณสักเท่าไหร่

ขนาดท่านเจ้าวาดท่านรู้ตัวท่านล็อกกุฏิแล้วนะ

ไม่รู้เลยว่ามีการงัดกุฏิเกิดขึ้นเห็นไหม

ก็พบว่าก่อนหน้านี้คนร้ายสองคนนี้นะครับลักษณะคล้ายกันเลย
ตระเวนก่อเหตุแบบนี้มาแล้วสองวัดนะครับมีอีกสองวัดที่โดนไปก่อนหน้านี้
คือวัดทุ่งตับเต่าที่อำเภอบางบุญนาคแล้วก็วัดวังงิ้วที่อำเภอดงเจริญนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังแกะรอยจากกล้องวงจรปิดอยู่เพื่อดำเนินคดีนะครับ โอ้โห บาปกรรมจริงจริง ค่ะ